คือที่ปฐุมธานีมีเหตุหนุ่มดมกาวฮะ
พอดมกราวเสร็จแล้วก็ไปเมา
เมาแล้วจุดไฟเผาพงหญ้าตรงนี้คุณ
แล้วมันลามฮะลามไปไกลเลย

เพราะใกล้นั้นมีปั๊มน้ำมัน
กลัวจะไปถึงปั๊มน้ำมันเดี๋ยวไฟลุกเดี๋ยวมันระเบิดขึ้นมา
คุณผู้ชมฮะดูสิบ้านเรือนประชาชนอยู่ใกล้แถวนั้น

เปลวไฟมันลุกโชดช่วงเผาไหม้ย่า
ในพื้นที่เอกชนริมถนนผลโยธิน เก้าสิบสอง
ขาเข้ากรุงเทพก่อนถึงฟาร์มโชคชัยเล็กน้อยนะครับ
ที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
หลังเกิดเหตุพนักงานดับเพลิงเทศบาลนครรังสิต

เร่งระดมเข้าฉีดน้ำดับเพลิงซึ่งกำลังลุกไหม้นะครับ

แล้วก็เป็นพวกไม้แห้งต่างนะฮะ
เนื้อที่ไม่ต่ำกว่าร้อยไร่ไฟ
มันก็เลยลุกลามอย่างรวดเร็วนะครับ
อีกอย่างมันคือติดปั๊มน้ำมันปอตทและปั๊มน้ำมันเอสโซเลยนะฮะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระงับเหตุนะครับ
ชาวบ้านก็ตกใจหวาดกลัว
บางคนบอกว่าจะเอาน้ำมาทีละถังทีละถังมาช่วยกันดับอยู่ครับคุณ
แต่เจ้าหน้าที่บอกไม่ได้เพราะว่ามันอันตรายเหลือเกิน
ก็กันประชาชนให้ออกจากพื้นที่ไปนะครับ
ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะเด็กชายพัทรวัฒน์นักเรียนชั้นป หก

คนจุดไฟอะพี่เป็นคนติดกาวชื่อนายโก้ครับ
โดยนายโก้โยนกระป๋องแล้วจุดไฟไปที่กองย่า
พอจุดเสร็จนะคุณเดินหนีไป
สำหรับนายโก้เป็นคนที่ชอบดื่มเหล้า
เมาเป็นประจำแล้วก็ดมกาวด้วยนะครับ
ขณะจุดไฟก็เชื่อว่ามีอาการเมา
พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องจนกระทั่งไฟมันลุกลามแบบนี้คุณ

ก่อนที่ไฟมันจะลามไปถึงปั๊มน้ำมันทั้งสองแห่งนะครับ